เริ่มต้นด้วยการตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับจะได้คลี่คลายกันว่าเอ๊ะตกลงแล้วมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
เช้าวันนี้นะครับที่คลังสินค้าแห่งหนึ่งนะครับแถวลาดกระบังเนี่ยเขามีตู้คอนเทนเนอร์เยอะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่เอาไปทำความสะอาดตู้ที่เป็นตู้เปล่านะฮะเปิดขึ้นมาตกใจนะครับเจอศพสองศพผู้ชายกับผู้หญิง
เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนี่นะฮะเป็นตู้ที่ส่งมาจากฟิลิปปินส์นะ นี่นะครับ
เป็นสองศพที่นอนเสียชีวิตในตู้คอนเทนเนอร์ ตู้นี้ล็อกจากด้านนอกนะฮะ
พอพนักงานเขาเปิดกรอนแล้วก็เข้าไปดูนี่ตกใจจะทำความสะอาดนะครับเป็นคลังสินค้าแห่งหนึ่งแถวลาดกระบัง
นะครับก็แจ้งตำรวจแล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐานแล้วก็กู้ภัยของร่วมกระตันยู
ให้มาตรวจสอบนะครับศพทั้งสองศพเป็นผู้ชายกับผู้หญิงนะฮะ
สภาพนี้เน่าเปื่อยแล้วนะครับจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะฮะ
พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นของทางกองบังคับการตำรวจรถไฟนะฮะ
ซึ่งตอนนี้จะย้ายไปอยู่กับสังกัดของสอบสวนกลางนะครับ โดยศพของผู้ชายเนี่ย
นอนตะแคงอยู่ด้านในสภาพถอดเสื้อแต่มีเสื้อยืดสีดำถอดวางอยู่ข้าง
ลักษณะแบบนี้นะฮะนี่เสื้อยืดสีดำนะครับ อ่าแล้วก็ตามร่างกายก็มีรอยสักนะฮะ
สำหรับผู้ชายนะครับอยู่ที่บริเวณแผ่นหลังหน้าอก
แล้วก็ใต้ท้องแขนทั้งสองข้าง นี่รอยสักนะครับ ศพของผู้หญิงเนี่ย
นอนเสียชีวิตอยู่ด้านหน้าตู้คอนเทนเนอร์นะครับ
ผู้หญิงจะใส่กางเกงสีชมพูเสื้อสีชมพูกระเป๋ากางเกงทั้งสองข้าง
ลักษณะเหมือนกับ ถูกล้วงให้มัน ปริ้นออกมาอยู่ข้างนอก
แล้วก็สวมแหวนที่นิ้วนางมือข้างขวานี่นะฮะมีรองเท้าแตะสองคู่นะครับ
คู่หนึ่งเป็นแบบหูหนีบสีเทาคาดว่าจะเป็นของผู้ชาย ค่ะ
นี่นะฮะแล้วก็อีกคู่นึงจะเป็นแบบสวมสีชมพูคาดขาวคาดว่าเป็นของผู้หญิง
มีหนังสือพิมพ์อยู่ด้วยนะฮะนี่หนังสือพิมพ์นี่
แต่เป็นหนังสือพิมพ์ภาษาของฟิลิปปินส์เขานะ อืมค่ะ
เบื้องต้นคาดว่าทั้งสองศพเสียชีวิตมาแล้วประมาณสองสัปดาห์นะครับ
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือว่าถูกทำร้ายอะไรนะครับ
จากการชนะสูตรศพในเบื้องต้นตอนนี้ก็ต้องส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียด
ตามขั้นตอนก่อนที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากที่เจอศพเมื่อช่วงเช้าที่หน้าคลังสินค้าแถวรัฐกระบัง
ซึ่งที่นี่ก็จะมีนี่ฮะรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์วิ่งเข้าออกตลอดเวลานะครับ
ด้านในก็กันพื้นที่เอาไว้นะฮะแต่ว่าพี่ยอดนะครับ
รองหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ของทางมูลนิธิร่วมกระตันยูนี่
พี่ยอดนะฮะที่เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุมาร่วมเก็บศพด้วย
พี่ยอดบอกว่าตรวจสอบในตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย
ตู้นี้เป็นตู้เปล่านะ ปกติจากการแจ้งเนี่ยนี่คือตู้เปล่า
ส่งมาจากฟิลิปปินส์นะครับ โดยเรือที่มาถึงเมื่อ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมานะครับ
วันอาทิตย์นู้นแหละฮะยี่สิบสี่กันยายน นี่คันนี้นะฮะ มาจากฟิลิปปินส์มะนิลานะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเรือลำนี้ก็มาถึงท่าเรือแหลมชะบังจังหวัดชนบุรี
พร้อมกับตู้คอนเทนเนอร์เมื่อพระรหัสสบดียี่สิบแปดกันยายน
พฤหัสที่ผ่านมานะครับ มาถึงท่าเรือแหลมชะบังนะฮะ
แล้วก็ส่งตู้คอนเทนเนอร์มายังลานสินค้าย่านลาดกระบัง
ในเช้าวันนี้นี่แหละ มาถึงตอนตีห้านะครับสองตุลาคมคือวันนี้วันจันทร์
ทีนี้พอมาถึงพนักงานทำความสะอาดเขาก็ไปทำงานตามปกติก็คือ
ต้องทำความสะอาดตู้นะครับพอเปิดตู้คอนเทนเนอร์ตู้นี้ออกมาเนี่ยฮะ
โอ้โหเจอศพสองศพนะครับ ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ ช็อกเลยค่ะ
ตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้ว่าผู้เสียชีวิตเป็นใครนะครับ
เนื่องจากไม่มีเอกสารอะไรติดตัวมีแต่รอยสักบนตัวของผู้ชาย
ที่ไม่เห็นง่ายในไทยนะฮะรอยสักแบบนี้นะฮะ
อันนี้ทางพี่ยอดจากร่วมกระตันยูบอกนะครับ
นี่คือตำหนิรูปภัณฑ์เดียวที่เจอสำหรับศพทั้งสองศพ
ในจุดเกิดเหตุตู้คอนเทนเนอร์ตู้นี้มีความหนาสองชั้นนะ
ถ้าเป็นตู้เปล่าเนี่ยเขาจะล็อกกรอนด้านนอกเท่านั้น
แต่ถ้ามีสินค้าอยู่ด้วยเขาจะล็อกกุญแจแล้วก็มีการซีนเพิ่ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตู้นี้เนี่ยหนาแบบที่ว่าถ้าเกิดคนติดอยู่ข้างใน
แล้วไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะ พวกเหล็กพวกไม้อะไรที่จะเคาะเนี่ย
ถ้าเอามือเปล่าเคาะหรือว่าตะโกนอะไรออกมาเนี่ยยากมาก
ไม่น่าได้ยินอะเนอะ ที่คนข้างนอกจะได้ยิน
ไม่รู้ว่าเขาติดตั้งแต่เมื่อไหร่นะแต่นี่ฮะเอาเป็นว่าเช้าวันนี้
มาถึงเมืองไทยแล้วเปิดแล้วเจอศพนะครับแพทย์ที่มาตรวจสอบคาดว่า
ทั้งสองศพไม่น่าจะเสียชีวิตในเมืองไทยนะ
แล้วทางท่าเรือแหลมชะบังเองเนี่ยนะฮะเราก็ตรวจสอบแล้วนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกว่าไม่มีรายงานเรื่องบุคคลศูนย์หายเลยนะ ค่ะ
ถ้าจะเป็นแบบมาลงเรือมาจากฟิลิปปินส์แล้วมาที่ท่าเรือแหลมชะบังก่อนใช่ไหม
ก่อนจะส่งตู้คอนเทนเนอร์ต่อมายังเนี่ยแถวลาดกระบังเนี่ย
แล้วจะมีคนทำร้ายกันเอาศพเข้าไปซ่อนในตู้เนี่ย
ไม่มีรายงานเรื่องคนหายเลยนะฮะสำหรับทางฝั่งของเมืองไทยนะฮะ ตำหนิรูปพรรณก็คือผู้ชายเนี่ย มีรอยสักที่แผ่นหลังนะครับที่หน้าอกเดี๋ยวผมจะเอารูปให้พี่ๆสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ใต้ท้องแขนทั้งสองข้างมีรอยสักซึ่ง จากรอยสักแบบนี้ เจ้าหน้าที่ก็พูดว่าไม่
ก็สันนิษฐานว่ามันน่าจะ มากกว่าหนึ่งสัปดาห์
แล้วก็นับจากการเดินทางของตู้ที่เดินทางมาจากฟิลิปปินส์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ย
จึงสอดคล้องว่าไม่น่าจะเป็นมาการมามาเสียชีวิตอยู่ในประเทศไทย
จากการตรวจสอบโดยละเอียดเนี่ยภายในไม่สามารถล็อกด้วยตัวเองได้
อาจจะเป็นไปได้ไหมว่าเจ้าหน้าที่ ในลานตู้ของต้นทางเนี่ย
อาจจะหลบแดดเข้าไป พักอยู่หลบร้อนอยู่ในตู้
แล้วมีเพื่อนร่วมงาน มาดูว่าตู้นี้จะต้องถูกส่งแล้ว
จึงปิดประตูโดยที่ไม่รู้ว่ามีคนอยู่ข้างในนะครับแล้วก็ส่งต่อมาเลย
ท่านผู้ชมครับเราก็ตรวจสอบพยายามตรวจสอบจากร่องรอยของสภาพศพที่เจอทั้งสองเนี่ยนะฮะ
จากหลักฐานของเจ้าหน้าที่เนี่ยยังเสื้อยืดสีดำที่อยู่ข้างศพของผู้ชาย
นี่ตัวนี้นะฮะซึ่งถูก ทิ้งล้างเอาไว้ใกล้กับศพที่เจอเนี่ยนะฮะในตู้คอนเทนเนอร์
ก็ไม่รู้ว่าจะใช่ของคนผู้ชายผู้หญิงหรือเปล่านะ
แต่ว่ามันอยู่มันตกอยู่นะฮะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษทั้งหลายเนี่ยเป็นชื่อสมาคมนานาชาติ
ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบหก เป็นสมาคม ที่บริการด้านมนุษยธรรมระหว่างประเทศ
จัดตั้งขึ้นมาก็เพื่อความสามัคคีความซื่อสัตย์มั่นคงเนี่ยฮะเป็นทางของฟิลิปปินส์เขาเลยนะฮะ

ใช่ เพราะว่าพันตำรวจตรีณรงค์ฤทธิ์นะคะ ทองทวีสารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจรถไฟมักกะสันแหละ
บอกแบบนี้บอกว่าก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุกันไป
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เรียกใครเข้ามาสอบปากคำนะคะ
เพราะว่ามีการสอบปากคำคนที่ไปพบศพคนแรกก็คือพนักงานที่จะไปทำความสะอาดนั่นแหละค่ะ
ของบริษัทเนี่ยตามขั้นตอนอันนี้ทำไปแล้ว
เดี๋ยวต้องไปดูเส้นทางก่อนการขนส่งตู้อันนี้มาเนี่ยตั้งแต่ต้นทางมาจนถึงปลายทางบ้านเรา
แล้วก็ตรวจสอบว่าตู้ที่พบศพเนี่ยเป็นตู้ที่ใช้ขนส่งแบบระบบวน
ก็คือทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วย
ซึ่งจริงก็มีบริษัทที่ระบุชื่อข้างตู้เอาไว้เป็นเจ้าของนะคะ
การนำตู้เข้ามาในไทยเนี่ยมันต้องมีการสำแดงนะคะพี่อุ๋ยที่ด่านศุลกากรนะของท่าเรือแหลมฉบัง
ก็อาจเป็นไปได้ว่าที่การตรวจสอบเนี่ยอาจจะไม่ละเอียด
เพราะว่ามันถูกบรรจุมาว่าเป็นตู้เปล่า
ก็ต่างจากตู้ที่ระบุว่าเป็นตู้บรรจุสินค้าค่ะ
ทีมข่าวของเราคุณเลยได้ตรวจสอบนะคะคุณผู้ชมว่า
เรือค่ะเรือลำที่ขนตู้คอนเทนเนอร์ใบนี้มา
เดินทางออกจากต้นทางที่เมืองต้าเหลียนนะ
ที่ประเทศจีนคุณผู้ชมลองดูภาพตามไปเดี๋ยวอธิบายไปเรื่อยนะคะ
มาที่ต้าจากต้าเหลียนมาที่จีนจากจีนนี่แหละ
เมื่อ สิบเอ็ด กันยายน เริ่มต้น สิบเอ็ด กันยา ถึงซินกัง สิบสอง กันยา
แล้ว สิบสาม กันยาเนี่ยก็คือก่อนเราเดินทางถึงเมืองชิงเต่า สิบห้า กันยายน
แล้วออกเดินทางต่อ สิบหก กันยาผ่านฮ่องกงมาวันที่ สิบเก้า กันยายน
ต่อด้วยนะคะที่ไต้หวันค่ะและเชลโกไต้หวันนะคะ
วันเดียวกันก็คือ สิบเก้า กันยา ถึงเมืองเกาสงไต้หวันในวันที่ ยี่สิบ วันหนึ่งต่อมา
ก่อนที่จะออกเดินทางต่อ ยี่สิบเอ็ด กันยายนคุณผู้ชมดูนะ
กันยายนเนี่ยถึงมะนิลาที่ประเทศฟิลิปปินส์ที่เราบอกไปเมื่อสักครู่
คุณผู้ชมดูหมายเลขเจ็ด ก็คือประเทศฟิลิปปินส์ และออกเดินทาง ยี่สิบสี่ กันยายน
สุดท้ายมาเข้าท่าเทียบเรือแหลมฉบัง ยี่สิบแปด กันยายนค่ะ
ตามไปเรื่อยๆนะคะท่าเทียบเรือแหลมฉบังจะอยู่หมายเลขแปด
แล้วออกเดินทางเนี่ยสามสิบกันยายนตอนนี้ไม่รู้ไปไหนต่อหรือว่าจะกลับไปที่เดิมจุดนี้
สุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมมาพบศพ ก็คือวันที่สองช่วงตีห้าของเช้าวันนี้นี่แหละค่ะ
ทีนี้มีการขนย้ายกู้คอนเทนเนอร์ที่เข้าเทียบท่าที่ท่าเรือแหลมชะบัง
อย่างที่บอกนะคะพอมีคนมาเจอศพทางด้านของท่านพันตรวจตรีณรงค์ฤทธิ์
ท่านก็ยอมรับบอกว่าแนวทางการสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันยากนะ
แล้วมันก็มีอุปสรรคแหละเพราะเป็นการขนส่งจากต่างประเทศ
แล้วก็ไม่มีเอกสารยืนยันตัวบุคคลคนตายด้วยค่ะ
มีแค่หนังสือพิมพ์ของประเทศฟิลิปปินส์เท่านั้นค่ะ สมมติบริษัทเวกรีนเข้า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
ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ เอาสินค้าเข้าไปแล้วส่งต่อ ล็อกจากด้านนอกครับด้านในล็อกไม่ได้ครับ ใช่ครับ แสดงว่าตู้นี้ล็อกจากด้านนอกใช่ไหมฮะ แสดงว่าต้องคนสองคนสองศพนี้น่าจะอยู่ด้านในและมีคนล็อกจากด้านนอกไหมฮะ ใช่ครับ เมื่อกี้ที่เจอส่วนหนึ่งก็มีหนังสือพิมพ์ของประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
ที่อยู่ในตู้ประมาณสามแผ่น

ดงว่าเป็นไปได้จะเป็นสัญชาติฟิลิปปินส์ ก็เป็นไปได้ครับ
แต่ก็นั่นแหละบอกเดี๋ยวต้องผ่าตรวจพิสูจน์ก่อนนะครับ
การสืบสวนสอบสวนอาจจะยากแต่ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ
ท่านยังบอกต่อด้วยนะคะว่าตอนนี้การสอบสวนเนี่ย
พยาหลักฐานทั้งหมดก็ไปอยู่ในความรับผิดชอบ
ของสถานีตำรวจรถไฟมักกะสันค่ะ
เดี๋ยวระหว่างนี้ชุดสืบสวนนะคะจะรวบรวมพยาหลักฐาน

ทางสนรถไฟมักกะสันเนี่ยเขาจะยุบหน่วยเข้าไปอยู่
กับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนั่นเอง
ก็จะมีตำรวจชุดสืบสวนสังกัดตำรวจนครบาลเข้ามาร่วมทำคดีนี้ด้วยนะคะ